ออกมาลงประชามติวันนี้ว่าจะรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์ทั่วประเทศ
ซึ่งผลการสำรวจตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นที่ผ่านมานะครับจากผู้ที่ร่วมโหวตทั่วประเทศ
ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสอง คนพบว่าผู้ชมที่โหวตรับร่างรัฐธรรมนูญคิดเป็นร้อยละหกสิบสามครับ
ส่วนผู้ที่โหวตไม่รับร่างรัฐธรรมนูลคิดเป็นร้อยละสามสิบเจ็ด.
อันนี้ผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์ของเรานะครับ
เพื่อให้ประชาชนนั้นได้ติดตามความเคลื่อนไหวในการออกเสียงประชามติ
ผ่านการสำรวจความเห็นผ่านระบบไลน์
นอกเหนือจากการรายงานบรรยากาศสดแล้วก็ความเคลื่อนไหว
เกี่ยวกับเรื่องของการออกเสียงประชามติกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั่นเองครับ